เดี๋ยวดูเหตุการณ์นี้หน่อยมีผู้ชายคนหนึ่งเขาไปตามจีบสาว
แต่ว่าสาวเนี่ยเขามีสามีแล้วนะมีลูกแล้วเขาก็ไม่เล่นด้วย ค่ะ
พอเห็นเขาทะเลาะกับสามีก็ไปแสดงความเป็นห่วงเขา
จะเป็นห่วงเขาอย่างนู้นอย่างนั้นเขาไม่เล่นด้วยไปผลักเขาไปทำร้ายเขานะฮะ
ญาติเข้าไปเห็นพยายามเข้าไปช่วยโดนเข้าไปอีกคนนึง
ไปต่อยเขาพาพวกมารุมเขาจนสลบไปเลยนะครับ
นี่คือ ญาติของหญิงสาวคนนั้น ดูฮะใบหน้าบวมปูดหมด โอ้โห
พยายามเข้าไปช่วย นี่ส่วนหญิงสาวก็ถูกทำร้ายเหมือนกัน
เขาเป็นอาหลานกันนะครับ นายบัญชาถาวรอายุห้าสิบเอ็ดนี่
อานะฮะที่จะไปช่วยหลานสาว ถูกต่อยถูกรุมทำร้าย
สภาพอย่างที่เห็นฮะใบหน้านี้หนักเลยนะครับ
ฟันหักไปซี่นึงนะครับ อีกคนนึงนะฮะ นั่นคือคุณตาย
คุณตายุยี่สิบสามนะครับนี่ก็ถูกทำร้ายเหมือนกัน
นี่ดวงตาข้างซ้ายเห็นไหมฮะถูกต่อยเข้าไปเขียวบวมเลือดคลั่งเลยนะฮะ
ทั้งคู่เป็นอาหลานกันนะครับ ทีนี้มันเกิดอะไรขึ้น
ทำไมต้องทำร้ายกันขนาดนี้แล้วคนก่อเหตุถูกจับได้หรือยัง
วันนี้คุณวิรยุทธ์ปรานีผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะฮะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ฉะเชิงเซานะครับทุกผู้ชมครับ
นี่ไปเจอกับหญิงสาวที่ถูกทำร้ายจนบาดเจ็บนะ
วันที่สองกันยายน ตายบอกวันนั้นตายเนี่ยทะเลาะกับ สามีของเธอในห้องเช่าของพ่อสามี
ซึ่งอยู่ที่ซอยประชาสรรค์หนึ่งทับสามที่อำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเทรานะฮะ
แล้วขณะนั้นเนี่ย อาเนี่ยคือนายบัญชาเนี่ยที่เจ็บอีกคนนึงเนี่ยนั่งดื่มเหล้าอยู่ในห้องด้วย
ทีนี้พอเธอทะเลาะกับสามีเธอก็เดินหนีออกมาจากห้องพักนะครับ
ไปถึงท้ายซอยประชาสรรค์หนึ่งทับห้า ตอนนั้นไปเจอในบลู ในบลูนี่เขาเหมือนกับมาแอบชอบเธออยู่
เช่าห้องอยู่ติดห้องพ่อสามีนะครับ เห็นเธอเดินหนีสามีมาออกมาเนี่ย ขี่รถตามมา
พอเห็นเธอเดินออกมาแล้วแฟนขี่ตามมาไม่ทันเนี่ยอยู่ดีในบลูเนี่ยมาจับมือเธอบอกพี่เป็นห่วงนะ
ค่ะ อ่า เธอก็บอกบลูไปบอกอย่ามายุ่ง ในบลูโมโหฮะผลักเธอล้มลง แล้วกระทืบเธอหลายครั้ง
จนเธอบาดเจ็บ แล้วแฟนเธอขี่รถมาถึงพอดีเข้ามาห้าม แต่ก็สู้แรงในบลูไม่ไหว
นี่ฮะ ยอมรับว่าในบลูเนี่ยมาตามจีบเธออยู่ทั้งๆที่รู้ว่าเธอมีสามีแล้วมีลูกแล้วสองคน
แต่ในบลูก็ไม่ละความพยายาม ถึงขั้นเคยบอกให้เธอเนี่ยเลิกกับสามีซะ
ทั้งที่ตอนนั้นเนี่ยเธออยู่ต่อหน้าพ่อของสามีเธอนะ มาบอกให้เธอเลิกกับสามีแล้วมาอยู่กับในบลู
ก็วิ่งมามันก็มาจับแขนล็อกแขนหนูจับตัวหนูหนูก็แบบงุนหงิดอะ
หนูก็บอกอย่ามายุ่งกับหนูตอนแรกหนูก็บอกแล้วอย่ามายุ่งหนูอย่าเพิ่งมีใครมายุ่งกับหนู
แล้วสักพักก็บอกพี่เป็นห่วงนะพี่รักเองนะอะไรอย่างนี้
แล้วหนูก็เลยบอกว่าอย่ามายุ่งกับกู ผัวกูยังไม่ยุ่งกับกูเลย
เท่านั้นแหละมันจับหนูลงนอนแล้วมันกระทืบหนูอย่างเดียวเลย
แฟนหนูว่ามาถึงก็ห้ามไม่ได้ห้ามไม่อยู่อะมันเหมือนมันเมายาด้วยหรือเปล่าก็ไม่รู้
หนูก็ไม่แน่ใจหนูก็ไม่รู้ว่าเขาจีบหนูหรือเปล่ามีตังค์เขาก็ให้หนูอะไรอย่างเงี้ย
แต่หนูก็มีแฟนอยู่แล้วไงเขาบอกพี่เลี้ยงได้เนี่ยเดี๋ยวพี่จ้างวันละวันละห้าร้อยให้นอนอยู่ห้องเฉยเลย
หนูก็บอกโอ้โหพี่อย่ามาทำอย่างนี้เลยหนูไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ย นี่
บอกเธอเคยปฏิเสธไปแล้ว วันนั้นทะเลาะกับสามี เลยเข้ามากะว่าแม่ จะมาเป็น คนดูแล
เห็นทะเลาะกับสามีเธอบอกเธออย่ามายุ่งนี่ถูกผลักแล้วก็ถูกกระทืบถูกทำร้ายนะฮะ
แต่พอเธอกลับมาที่ห้อง กลับมาถึงห้องพักมาเล่าให้พ่อสามีฟังนะครับ
แล้วตอนนั้นอาก็อยู่ด้วยอาคือนายบัญชา นายบัญชาเนี่ยอาบัญชาบอกว่า
พอได้ยินเรื่องเนี่ยไม่พอใจเลย โมโหมาก ก็เลยไปหาในบลูที่ห้อง
ซึ่งห้องอยู่ติดกันเลยนะฮะห้องเช่าห้องพักอยู่ติดกัน
อาบัญชาบอกผมก็ไปต่อยบลูทีนึง แต่ถูกบลูต่อยกลับจนล้มลง
แล้วบลูก็ไปตามเพื่อนชื่อแซมอีกคนนึงมารุมกระทืบจนผมเนี่ยสลบไปเลย
พอสลบไปแล้วในบลูโทรไปแจ้งกู้ภัยนะฮะ นี่เห็นไหมอาบัญชา
นี่โมโหแทนหลานสาวไปต่อยบลูบลูต่อยทีนึงล้มลงไปตามเพื่อนมา
แล้วก็ลุมกระทืบจนสลบ แล้วบลูโทรไปแจ้งกู้ภัยบอกว่า
บัญชาเนี่ยหกล้มหัวฟาดพื้นจนสลบให้กู้ภัยมาช่วยหน่อย
นี่ วันถัดมาก็คือสามกันยายนนะเหตุการณ์เกิดขึ้นสองกันยายน
ถัดมาในบลูกับนายแซมก็เก็บข้าวเก็บของแล้วก็หนีออกไปจากห้องพักนะฮะ
ส่วนตัวของตายก็ไปแจ้งความนะครับเพื่อให้ช่วยตามตัวในบลูกับนายแซมมาดำเนินคดี

จุดที่ตายคนเจ็บกับนัทสามีของเขานะ
นัทก็ตามมาง้อเธอก็ยังงอนอยู่

ที่หน้าปากซอยนะ แต่ตายบอกตายก็เดินหนีไปเรื่อย
ใส่นะครับ ใส่กางเกงขาสั้น นี่นะฮะ เห็นทั้งคู่ทะเลาะกัน
ตามจีบหนูอยู่นะจนตายเนี่ยเดินไปถึงซอยประชาสรรค์หนึ่งทับห้านะฮะ
นี่คือซอยหนึ่งทับสาม ในบลูนี่แหมเห็นไหม เดินแบบ ดูเชิง
คงจะเงียบหูฟังเขาตายก็หนีแฟนมาถึงซอยนี้ นะ ในบลูตามมานะฮะ ค่ะ
วิ่งตามมาวิ่งมาถึงก่อนแฟนเขา วิ่งตามไปนะวิ่งตามตายไป
แล้วที่ตายบอกอะ ไปบอกมาถึงมาบอกพี่เป็นห่วงนะพี่อย่างนั้นพี่อย่างนี้
พอตายบอกอย่ามายุ่งผลักล้มลงแล้วก็กระทืบเลยไปต่อยทำร้ายตาย
แต่แฟนมาห้ามมาถึงก็ก็สู้แรงบลูไม่ไหวด้วยแล้วในบลูก็หนีกลับไปที่ห้อง

ซอยประชาสรรค์หนึ่งทับห้านะฮะ ที่วันนั้นตายก็พยายามวิ่งหนี
บลูก็วิ่งตามไปดักตายวิ่งวกเข้าซอยบลูก็วิ่งตาม
นัทก็ขี่รถไล่ตาม นี่ฮะสุดท้ายก็มีการทำร้ายกันเกิดขึ้นนะฮะ
ท่านผู้ชมครับ ในบลูเนี่ยหลังจากก่อเหตุ
แล้วก็ไปทำร้ายอาของของตายเขาอีกนะ
วันรุ่งขึ้นก็เก็บข้าวเก็บของหนีออกจากห้องพักไปในบูชื่อจริง
นี่ฮะจับได้แล้วนะครับไพรวันสิงหมณีอายุยี่สิบเจ็ดปี
บลู ซึ่งบลูก็ยัง ไม่ใส่เสื้อเหมือนเดิมเห็นไหม อ่านี่ ค่ะ
บลูชอบใส่กางเกงตัวเดียวอย่างนี้นะฮะตำรวจสพสนามชัยเขตที่ฉะเชิงเซาไปจับได้
ตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ ก็หลบหนีไปอยู่แถวบ้านยางแดงนะฮะ
ในพื้นที่สนามชายเขตนี่แหละ แต่ที่จับได้เนี่ย ไม่เกี่ยวกับคดีไปทำร้ายตาย
กับอาบัญชาอาของตายนะ คือพอหนีไปเมื่อวานนี้เนี่ยนะฮะ
ไปทำร้ายคนอีกนะฮะ นี่ถูกจับนี่คือคดีพยายามฆ่านะฮะ
เพราะบลูเนี่ยไปใช้มีดแทงชาวบ้านเขาเจ็บสาหัสเมื่อคืนนี้ แล้วหนีไปกบดานอยู่ที่บ้านญาติ ค่ะ
ตำรวจบอกว่า ในบลูเนี่ยหนีมาบ้านญาติหลังจากก่อเหตุกับตายกับอาของตาย
มาอยู่ที่หมู่บ้านยางแดง แล้วช่วงที่มากบดานมาอยู่ที่บ้านญาตินะ
มีชาวบ้านคนหนึ่งผู้หญิงด้วยนะ เขาเดินผ่านหน้าบ้านที่ในบลูอยู่
แล้วหมามันเห่า บลูก็หลอน แล้วโมโห ไปทะเลาะไปเอาเรื่องกับชาวบ้านคนนั้นที่เดินผ่านหน้าบ้าน
หมาเห่าเอามีดไปแทงเขาจนเขาเจ็บสาหัสญาติของในบลูสองคนเข้ามาห้าม
ถูกแทงไปอีก จนเจ็บไปอีกคนนึง อีกคนนึงก็มีบาดแผลเล็กน้อยจากการยื้อแย่งมีด
นี่ตำรวจก็เลยมาจับเพราะว่าชาวบ้านเขาแจ้ง เลยจับคดีนี้แต่ก่อคดีอื่นด้วย
แล้วก็หนีมาคดีของตายกับอาบัญชา เย็นวันนี้แม่กับน้องสาวของในบลู
มาเยี่ยมในบลูที่โรงพักนะฮะสพสนามชัยเขต นี่ น้องสาวในบลูบอกกับเรานะครับ
บอกว่าคดีที่ก่อเหตุแทงชาวบ้านจนบาดเจ็บเธอยอมรับว่าพี่ชายทำผิดจริง
แต่คดีที่ทำร้ายผู้หญิงก็คือตายกับอาของผู้หญิงก็คือนายบัญชาเนี่ย
พี่ชายบอกกับครอบครัวบลูบอกกับครอบครัวบอกต้นเหตุ
ไม่ได้เกิดจากการพยายามจะไปลวนลามไปยื้อยุดฉุดกระชากอะไรเขานะ
เขาแค่เห็นว่าตายกับสามีเนี่ยทะเลาะกันก็พยายามเข้าไปห้าม
แต่ถูกด่ากลับอย่างรุนแรงก็เลยโมโหเผลอไปทำร้ายผู้หญิง
ส่วนแม่ของบลูยอมรับว่าลูกชายทำผิดจริงนะครับ
แต่ไม่รู้ข้อมูลว่าไปก่อเหตุกับใครแบบไหนอะไรยังไงบ้าง
เพราะไม่ได้อยู่ด้วยกันเพิ่งมารู้เรื่องตอนที่ลูกชายโทรมาบอกว่าถูกจับ
ก็อยากฝากขอโทษไปยังคนเจ็บทั้งหลายด้วยทั้งสองเหตุการณ์
สองคดีที่ลูกเนี่ยไปก่อเหตุต้องมาเจ็บตัวเพราะลูกชายแม่
มันก็เสียใจอะเนอะเออเพราะว่าต่างคนต่างอยู่ลูกอยู่
เราอยู่ที่หนึ่งต่างคนต่างทำงานนะคะ จะขอโทษผู้บาดเจ็บไหมที่ลูกชายเราไปทำเขาบาดเจ็บจนแบบตาเขียวช้ำเลยอะ อ๋อขอโทษค่ะ คืออยากชี้แจง
ว่าที่ออกไปว่าลวนลามอะไรประมาณเนี้ยค่ะพี่ชายเขา
ก็หลักฐานก็ต้องไปดูจากกล้องวงจรปิดนะนะ
แล้วก็จากคำของพยานแวดล้อมต่างนะครับ
หมู่บ้านยางแดงจุดที่ในบลูเพิ่งก่อเหตุอีกเหตุหนึ่งนะฮะไปแทงชาวบ้าน
เป็นญาติของในบลูนะ สองคนนี้ก็ผู้หญิงนะฮะ
คนที่ถูกแทงคนแรกที่ว่าเดินผ่านหน้าบ้านแล้วหมาเห่า
ใช่ค่ะ ต้องมาถูกเนี่ยในบลูอายุยี่สิบเจ็ดเนี่ยไปไล่แทงเขาเนี่ย ค่ะ
บอกเมื่อวานอยู่บลูก็มาที่บ้าน มีเพื่อนคนหนึ่งขับรถมาส่ง
ไม่รู้ว่าไปทำอะไรก่อเหตุทำร้ายผู้หญิงกับญาติของผู้หญิงเข้ามา
มาถึงบลูก็เดินทักทายทุกคนดูปกติดี
จนกระทั่งมีชาวบ้านคนหนึ่งก็เป็นผู้หญิงอยู่แถวบ้านนี่แหละ
เดินผ่านหน้าบ้าน แล้วก็มีเสียงหมาเห่า

ซึ่งตอนนี้คนที่ถูกแทงคนแรกที่เป็นชาวบ้านเนี่ยเจ็บสาหัสนะฮะอยู่โรงพยาบาล
พยายามฆ่ากับทำร้ายร่างกายนะฮะก็จะแยกเป็นคนคนไปนะ นี่ฮะ
แต่ก่อเหตุไว้หลายคนนะครับเดี๋ยวจะฝากขังวันพรุ่งนี้นะครับ
ขณะเดียวกันในส่วนของตายเนี่ยนะ ยังไม่มาแจ้งข้อหา มาลง
ทึกประจำวันเอาไว้ ตำรวจบอกถ้าจะมาแจ้งข้อหาเพิ่ม
เติมก็ได้แต่ตอนนี้แจ้งพยายามฆ่ากับเรื่องทำร้ายร่างกายในส่วนของที่บ้านญาติที่ไปก่อเหตุเอาไว้